แต่ถ้าพูดถึงภาคอีสานตอนนี้หลายจังหวัดร้อนแล้วก็แรงมากเลย
เราเองก็เห็นใจดิฉันเองก็เป็นคนอีสานเหมือนกันกับหัวอกเขาใจหัว
พ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ถ้าจังมีฝนอ่า
ขอฝนไงจ๊ะคุณผู้ชมที่จังหวัดบุรีรำเขามีพิธีแห่นางแมวขอฝนกัน
แต่บอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาค่ะ
นี่มันงานสงการป่ะนี่ โอ้โหเห็นใส่เสื้อลายดอกเหรอคะคุณ
เต็มไปหมดเลยอะ เออแล้วมีของมีขันมาใช่ไหม
เออเออดูเหมือนแต่ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นการเดินขบวน
แล้วก็มาทำพิธีขอฝนกัน เป็นเรื่องราวของชาวบ้านตำบลสองห้องจังหวัดบุรีรัมย์ อ๋อ
เขาบอกว่าเนี่ยที่นี่นะแรงมานานมากแล้วก็แรงที่สุดในรอบยี่สิบปีเลย
เขาบอกหูอย่างนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนเลยต้องทำพิธีแบบนี้ ยังไง
คือแห่นางแมวขอฝนค่ะ

ถือว่าเป็นการประยุกต์เป็นการประยุกต์

บึงน้ำอะที่มันเคยมีน้ำเยอะเนี่ย

ชาวบ้านบอกโอ้ตอนนี้ก็เดือดร้อนกันไป
ก็เลยใช้ความเชื่อตามประเพณีของชาวอีสาน
สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนี่แหละ

เชื่อกันว่าจะเป็นการบวงสวงเทวดา

ให้เทลงมาให้เอาฝนตกลงมา
หลังจากที่ชาวบ้านต้องเผชิญกับความแห้งแรงมานานนะคะ
โดยชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเอาน้องแมวตัวจริงเสียงจริงมาหรอก
เพราะว่าถ้าตามประเพณีแล้วเนี่ยมันต้องเป็นแมวตัวเมียสีดำ
มันก็ไม่น่าจะหาได้ง่ายแล้วอะนะ
เขาก็เลยประยุกต์เอาตุ๊กตาแมวสองตัวมาใส่ไว้ในกรง
แล้วก็แห่ไปรอบหมู่บ้าน
ชาวบ้านที่ร่วมขบวนแห่ก็จะเอาน้ำมาสาดใส่ตัวแมวแบบนี้
สาดกันไปทั่วสนุกสนานค่ะ
แล้วระหว่างการแห่ก็ต้องร้องรำทำเพลงกันไปด้วยตามประเพณีนะ
ชาวบ้านบอกว่าทำพิธีเสร็จแล้วชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันที
นี่ ก็แน่ล่ะเปียกขนาดนี้

แต่ว่านอกจากความสนุกสนานและความชุ่มฉ่ำที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านบอกว่าเชื่อค่ะเชื่อว่าฝนจะต้องตกลงมาตามฤดูกาล
จะทำให้ชาวบ้านมีน้ำอุปโภคบริโภค
เลี้ยงสัตว์ใช้ทำการเกษตรได้อย่างแน่นอน
เราก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมในภูมิภาคอื่นที่อาจจะยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้
โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยเห็นการแห่นางแมวตุ๊กตาแมว

เรื่องของสิ่งที่เราเรียกได้ว่าเป็นการคาดหวัง
เป็นการรอคอยและที่สำคัญก็คือความสามัคคีของคนในชุมชน
ได้มารวมตัวกันอย่างน้อยก็สนุกสนานผ่อนคลายความเครียดจากความแห้งแรงกันไปบ้างนะ

คือจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะเปลี่ยนจากการใช้แมวที่เป็นแมวจริงมาเป็นตุ๊กตาแมว
เนื่องจากว่าบางคนเขาบอกว่าเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่าอะไรแบบนี้

ซึ่งจริงแล้วอันนี้ก็เป็นประเพณีแบบโบราณดั้งเดิมที่เขาสืบต่อกันมา
แต่ว่าก็เปลี่ยนมาเป็นตุ๊กตาแมวแทน วัน ก่อนเราเล่ากันไปที่จังหวัดชัยนาทค่ะก็ ดีนะ
เขาก็แห่นางแมวเป็นตุ๊กตาแบบนี้เหมือน

เป็นแมวเลยตุ๊กตาแมวเลย

คือเป็นตุ๊กตาที่เป็นแมวไงไม่ต้องกลัวแมวเป็นหวัด
แต่คนที่จะเป็นก็คือคนนี่แหละ

โดนทั้งน้ำทั้งแดดน้ำแดดเต้นไปเต้นมา
มาด้วยใจความสนุกสนาน
มันก็เป็นการแบบว่าอนุรักษ์ประเพณีแล้วก็เป็นการแบบทำพิธีขอฝน
แต่ในเรื่องของวิทยาศาสตร์คือเวลาอากาศมันร้อน
แล้วน้ำที่ชาวบ้านมาสาดกันมันทำให้เกิดความชุ่มชื้น
ไอ้น้ำมันก็ระเหยระเหิดขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นเมฆฝนตกลงมาได้
เป็นประเพณีของเขาและเป็นความเชื่อ

สานกับหลักวิทยาศาสตร์ไปด้วย